ช่วงนี้คุณผู้ชมได้ข้อความสมัครงานกับบริษัทของคุณเชียร์ที่คำพรเนี่ย
มาฟังกันในเช้านี้ต้องรู้
แต่มาเรื่องการกินก่อนคุณผู้ชมใครสายกินดิบเนี่ยต้องรู้เรื่องนี้และต้องระวังให้มากๆเลย
เพราะว่านายแพทย์ทวีชัยวิษณุโยธินผู้อำนวยการสำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่เก้านครราชสีมา
ท่านออกมาเตือนว่าคนที่ชอบกินดิบกินเนื้อดิบหรือว่าก้อยดิบลาบเลือด
อาจจะเสี่ยงติดเชื้อไข้หูดับเอานะคุณผู้ชม
ปีนี้เนี่ยพบผู้ป่วยแล้ว สี่สิบ ราย และมีคนเสียชีวิตจากการกินหมูดิบแล้ว หนึ่ง คนด้วยครับ
อาการของผู้ป่วยไข้หูดับเนี่ยคือมีไข้สูงหนาวสั่นปวดข้อคอแข็ง
ไม่ใช่ว่ากินเหล้าเก่งนะคอแข็งคือคอแข็งเกร็งคุณผู้ชม
แล้วก็ตาแดงถ้ามีอาการแบบนี้รีบพบแพทย์ครับ
และข่าวนี้เตือนภัยสำหรับใครที่ได้รับข้อความชวนสมัครงานกับบริษัทของคุณเชียร์ที่คำพรอย่าไปหลงเชื่อนะ
คุณเชียร์เขาโพสต์ข้อความเตือนคนที่กำลังหางานครับว่า
ถ้าเจอข้อความชวนสมัครงานกับบริษัทชาเม่คอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน
บริษัทของเธอขอให้รู้เอาไว้เลยว่านั่นน่ะมิจฉาชีพมาแอบอ้างชื่อ
หลอกให้สมัครงานแล้วให้โอนเงินด้วยครับ
ก็ต้องระวังกันหน่อยถ้าเจอข้อความแบบนี้
โดยการสมัครงานที่ปลอดภัยควรติดต่อกับหน่วยงานหรือบริษัทโดยตรงครับ
ประเภทส่งข้อความเชิญชวนแบบนี้อาจต้องเช็คย้อนไปที่บริษัทต้นทางแล้วครับ
และก่อนออกจากบ้านวันนี้ครับ ดูปริมาณเชื้อเพลิงในรถท่านหน่อย
ถ้าน้ำมันเริ่มพร่องเนี่ยแวะปั๊มเติมได้เลยนะ
เพราะวันนี้บางจากและปตทลดราคาน้ำมันเบนซินลงลิตรละ สามสิบ สตางค์ครับ
ส่วนดีเซลราคายังคงเดิมครับ